คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวสารของเรามีเยอะเลยอย่างที่พาดหัวข่าวไป
รวมถึงคดีใหญ่ที่เราตามมาต่อเนื่องนะครับ
ถ้านับวันนี้แล้วก็เป็นวันที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ

ก็มีความคืบหน้านะครับเรื่องของการควบคุมชาย
ที่เป็นชายเร่ร่อนแล้วก็ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้แล้ว
แล้วก็เอาหลักฐานที่ผู้ชายคนนี้
ถือกระสอบไปถือเป้ไปเดินตระเวนเร่ร่อนอยู่
ปรากฏว่าเทหลักฐานออกมามีทั้งเส้นผมที่ตัวชายเร่ร่อน
อ้างว่าเป็นเส้นผมของเขาที่เขาตัด
แต่ว่าแม่ของน้องชมพู่บอกเส้นผมเหมือนเส้นผมของเด็กเลย
จะเป็นเส้นผมของลูกหรือเส้นผมน้องชมพู่หรือเปล่า
รวมถึงเรื่องใบกระดาษที่จดคาถาอาคมต่าง
อ๋อไอ้ที่มันเป็นเยขีดตายตายใช่ไหม
มีวันมีเวลาพฤหัสบดีสิบสี่มีนาคม
เยขีดตายตายสังสังอะไรเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ค่อยกล้าอ่านเท่าไหร่นะ
เพราะว่ามันเป็นคาถาสั่งตายอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้เนรนแอร์ออกมาพูดถึงคาถาตรงนี้ด้วยนะครับ
แต่เมื่อวานี้มีความคืบหน้าทางคดีหนึ่งอย่าง
ก็คือทางตำรวจก็เชิญตัวพ่อของน้องชมพู่
ก็คือนายอนามัยวงศรีชาไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักครับ
ช่วงนี้ถ้าตำรวจเชิญใครไปสอบปากคำ
หรือว่าหาว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

เพราะว่าตำรวจบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยเยอะมาก
เราต้องทำงานรอบครอบแล้วก็ให้ครอบคลุมนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการสอบถามพ่อของน้องชมพู่

หลังจากพ่อน้องชมพู่ออกมาจากการให้ข้อมูลกับตำรวจ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะฮะ

แค่สอบถามว่ามันจำเรื่องอะไรเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่า
ฟังเสียงพ่อน้องชมพู่หน่อยฮะ ถามก็เรื่องเหมือนเดิมแบบ นึกอะไรออกไหมครับประมาณนั้นไม่ไม่ตึงเครียดหรอก ครับ ไม่ตึงเครียด อืมอืมแต่ก็ ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เกิดเหตุถึงวันนี้สอบมากี่ครั้งแล้วสำหรับคุณพ่อเอง
นับไม่ได้ครับ นับไม่ถ้วนเลยครับ โอ้แต่ละคนที่ถูกสอบปากคำมันนับไม่ถ้วนอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะมันหลายรอบมาก
เอาจริงคือคำถามก็เป็นลักษณะชุดคำถามคล้ายเดิม

ว่าถ้าเกิดว่าคนที่จำได้จริงเขาก็จะให้ข้อมูลทุกครั้งตรงกัน
หรือว่าถ้ามีหลักฐานอะไรใหม่นะฮะ
อย่างเช่นหลักฐานจากชายเร่ร่อน
ก็มาสอบถามคุณพ่อแม่น้องชมพู่หรือว่าสอบถามคนอื่นนะครับ
ก็เผื่อจะได้ข้อมูลที่เพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งพ่อน้องชมพู่ก็ถามตำรวจไปบอกว่า
คุณตำรวจเรื่องคดีของลูกจะปิดได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ตำรวจก็ให้ความมั่นใจว่ายังไงก็จับคนร้ายได้ถึงจะช้า
แต่ยังไงทางตำรวจก็จับคนร้ายได้แน่นอน
แสดงว่าคดีนี้กลายเป็นคดีที่มีคนร้ายแน่นอนนะ
เพราะก่อนหน้านี้มันมีสองประเด็นคือหนึ่งน้องชมพู่ถูกคนร้ายพาไปในป่าและฆ่า
หรือสองน้องชมพู่ขึ้นป่าไปเอง
ค่ะ นะฮะสองประเด็นทางด้านแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็นำรูปผมที่อยู่ในกระสอบ
ของชายเร่ร่อน ชื่อว่านายสงบเนี่ยนะฮะให้กับแม่ของน้องชมพู่ดู
ซึ่งเส้นผมนี้นายสงบอ้างว่าเป็นเส้นผมของตัวเขาเองที่เขาตัดเอาไว้
แต่ตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตว่าผมของนายสงบเป็นสีดอกเหล่า
แต่ผมในกระสอบที่พบเป็นสีดำ
มีทั้งผมลักษณะของผมที่เป็นผมของผู้ใหญ่
และผมอ่อนอาจจะเป็นผมของเด็กหรือเปล่า

คิดว่าผมที่อยู่ในกระสอบไม่น่าจะเป็นเส้นผมของน้อง
แค่สงสัย แค่สงสัยว่าทำไมเขาต้องเก็บไว้

คุณแม่ก็บอกเอ๊ะหรือว่าเป็นเส้นผมอ่อนของลูกหรือเปล่า
เพราะมีลักษณะเหมือนกับเส้นผมของลูกเลย
ใช่เพราะว่าศพของน้องตอนที่เจอเนี่ย
คือมันมีรอยตัดผมออกมาด้วยค่ะ
แต่คำถามที่แม่เขาสงสัยคือ
ถ้าเกิดว่าลุงสงบคนนี้เขาตัดผม
ทำไมต้องเก็บผมตัวเองไว้แล้วเก็บไว้แค่เนี่ยสองสามเส้นแค่เนี้ย
แล้วก็ในที่เก็บผมของนายสงบเนี่ยก็มีทั้งผม
เหมือนผมผู้ใหญ่เหมือนผมเด็กแล้วก็มีเศษดิน

ใช่ฮะแต่ว่าทีนี้คุณแม่ก็ดูรูปอีกครั้งบอก
หรือไม่ใช่ของลูกไม่ใช่ของน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปสงสัยว่าทำไมเขาต้องเก็บเส้นผมของเขาไว้
เก็บไว้ทำอะไรหรือว่าทำพิธีอะไรอีกหรือเปล่านะฮะ

แต่แม่สงสัยว่าทำไมเขาถึงเก็บไว้
แล้วมันเส้นผมแค่นิดเดียวมันเหมือนเศษผมมันอะ

ก็ยังมีที่ที่ยายของแม่นะ
ตัดผมแล้วก็จะเก็บไว้ทั้งกำเลยแล้วก็มัดไว้
แต่อันนี้มันเขาเก็บไว้ทำไมมันเหมือนเศษผมน่ะ
นะครับเอาไปดูทางฝั่งของนายสงบชายเร่ร่อน
ที่จู่ก็โผล่ไปที่หมู่บ้านกกอกนะครับ
แล้วก็ตำรวจคุมตัวไว้ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ

แต่ว่าจริงแล้วนายสงบก็มาเร่ร่อนอยู่แถวบ้านกกอกสองสาม วันแล้วนะไม้ไผ่ไปไหนมาครับ
ที่วันก่อนผู้สิทธิ์ข่าวเห็น
แล้วเขาก็วิ่งหนีขึ้นป่าไปนะครับ
แล้วก็ตามหาตัวไม่เจอจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็มาเจอตัวนายสงบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตำรวจนำตัวนายสงบไปสอบปากคำ
ก็เพราะว่าการสื่อสารสื่อสารเข้าใจตอบคำถามได้รู้เรื่อง
รู้ว่าตัวเขาเองเป็นใครมาจากไหน
แต่จะมีบ้างนิดหน่อยที่จะหลุดพูดถึงเสียงแว่ว
เจ้าตัวบอกว่าเป็นเสียงที่ดังอยู่ในหัวตลอดเวลา
ให้ไปที่นั่นให้ไปที่นี่
บางทีเขาบอกเป็นเสียงพระอินทร์สั่งให้เขาไปนู่นไปนี่
ไอ้การที่เขามาที่นี่ บ้านกกอกเนี่ยก็เป็นเสียงสั่งมา
เพราะว่าทางญาติของนายสงบก็บอกโอ้โหนายสงบเนี่ยคือ
ตระเวนเดินทางไปไหนต่อไหนนะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปบอกญาติญาติว่ามีเสียงสั่งอยู่ในหัวเขา

เรื่องต้นตำรวจยังไม่พบความเชื่อมโยงกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่ก็ได้เก็บลายพิมพ์นิ้วมือนะครับ
ส่วนหลักฐานต่างที่พบในเป้แล้วก็ในกระสอบของนายสงบเนี่ยนะครับ
กระดาษสามแผ่นที่พบแล้วก็เนี่ยดูสิคุณ
มันจดอะไรไว้เยอะแยะเลยทีนี้ทีมข่าวก็เอากระดาษเหล่านี้นะฮะ
ถ่ายภาพไปนะไม่เอาไปไม่ของจริงไปนะเอาไปไม่ได้เป็นหลักฐานของตำรวจ
เอาไปสอบถามเนรนแอร์ ว่าความหมายของสิ่งที่ถูกจดไว้ในกระดาษสามแผ่นของนายสงบเนี่ย
มันแปลความหมายว่ายังไงบ้าง ทันทีที่เนรนแอร์เนี่ยใช้กล้องขยายเนี่ยนะฮะ
ใช้แว่นขยายเนี่ยซองแล้วก็อ่าน เนรนแอร์ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
คนที่เขียนเป็นคนที่มีความรู้วิชาอาคมนะ รู้ไสยศาสตร์มนต์ดำ
และต้องเป็นคนที่ผ่านการบวชเรียนมานาน ภาษาที่เขียนเป็นคาถาอาคมของทางอีสาน
และภาษาเขมร มันรวมกันอยู่มันปนกันอยู่โดยทั้งสามแผ่นเป็นลายมือของคนคนเดียวกัน
ส่วนความหมายของแต่ละประโยคนั้นบอกถึงตำราการกินบางอย่าง กินก็ได้ ทาก็ได้ กินกินอยากอยาก
เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่สื่อถึงธาตุในตัวคน อย่างถ้ารู้ว่าคนคนนั้นธาตุอะไร
ก็สามารถทำของใส่ ให้รักให้หลงให้เป็นให้ตายให้เจ็บให้ป่วยได้
รู้ธาตุเขาเราทำของใส่ได้อะไรแบบนี้เนรนแอร์บอก
ส่วนคำที่เขียนตั้งแต่หัวข้อของกระดาษเลยนะครับ
เยขีดตายตายเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงสั่งให้ตายก็ได้ หรือหมายถึงยาสั่งตาย

ใช่ครับ อย่างประโยคเยขีดตายตาย วินาที วินาที หอหีบจุดหนึ่งสี่มจุดนจุดคจุด
อันนี้ผมเดาถูกว่าสิบสี่มีนาคมหกสองเป็นเวลา
ความหมายทั้งประโยคหมายความว่า
สั่งให้ตายวินาทีในวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี
ไม่กี่วันไม่กี่วินาทีก็ตายนับวันได้
ส่วนข้อความที่เขียนว่าขีดในแผ่นที่สองเป็นการเขียนคาถาที่สื่อให้เห็นว่า
เมื่อทำด้วยการขีดเขียนตามคาถาแล้ว
ก็จะทำให้สิ่งนั้นสำริดผลซึ่งนอกจากการขีดเขียนแล้ว
ยังบอกถึงการเสกคาถาทับลงไปอีก ล้วนแต่เป็นเคล็ดลับทางไสยศาสตร์ทั้งสิ้น
ขีดสังบังเตแปลว่าขีดไปด้วยสั่งให้ตายไปด้วย
ขีดสังกายเป็นเหล็กแปลว่าขีดกายเป็นเหล็กให้อยู่ยงคงกระพัน
ขีดชนะสามร้อยไม่ทำขีดตังสังเร็บแปลว่าขีดให้ชนะความ
ชนะคดีไม่มีคำว่าแพ้ ขีดบังแปลว่า ขีดบังกายอำพรางกาย
ตังขีดทราบแปลว่าขีดแล้วจะเห็นผลจะรู้ผลจะทราบผล
เจ็ดปิดเตสังขีดขีดปิดตังดิแปลว่าเจ็ดวันตายแน่นอน
นี่ละเอียดทุกประโยคเลยนะคะ แต่ละประโยคน่ากลัวทั้งนั้นนะฮะ
คอควาย แปลว่า พิธี หรือวิธีในการทำ นางขีดปังเร็ด
แปลว่านั่งขีดให้ง่ายให้สำเร็จนะครับนั่งขีดแปลว่านั่งทำ
ดูแล้วเป็นคนมีวิชาขลังไหมคะ มีสิมีความรู้เลยล่ะเนี่ย
คนสมัยก่อนเขาห่วงวิชาคือเคล็ดลับวิชาที่ห่วง แล้วเขาต้องจดไว้อย่างนี้บันทึก
จดจดไว้มาขีดตัวนึงเนี่ยต้องมีต้องมีความหมายแล้วยังขีดเนี่ย
ขีดในเรียกยาอัคระยันตังสันตังอะมุคึงเน
เขียนให้เป็นตัวนะหรือว่าตัวอะไรก็แล้วนะสมโอจงมาเกิดเป็นนะ
นะสะกดจิตโวสะกดใจพุทธไม่ว่าทาไม่ร้องยะไม่รู้สึกตัวโอมทิฏฐิสวาโหมเนี่ย
มันมันทำได้หมดฮะคำว่าขีดเขียนอย่างหนึ่ง และอันนี้เขาขีดของเขาเนี่ย
ความหมายคือขีดเกี่ยวกับอะไรวิญญาณคนคนตายหรือว่า เสน่ห์หรือว่าอะไร เป็นไปได้
ว่าเราฆ่าเขาตายปุ๊บนี่เอามีดกั้นใจขีดเลย
ฉีดปื๊ดกันเลยกันผีกันสางได้หรือสะกดจิต เนี่ย
พอเราฟังจากเนรนแอร์ก็เข้าใจนะว่า
อันนี้มันมีรายละเอียดมีความหมาย

มันไม่เป็นอะไรกับคุณสืบสกุลใช่ไหม
ผมไม่ได้เล่นของไม่มีศัยศาสตร์
ก็อ่านตามที่เนรนแอร์เขาแปลให้ฟัง

เราไม่ได้ตั้งจิตในการที่จะให้ร้ายหรือทำร้ายคนอื่น

ใช่ เจตนาเนอะ ค่ะ มันอยู่ที่ใจ ใช่มันอยู่ที่เจตนานะครับ
นแอร์ยังบอกว่าหากเอกสารสามแผ่นนี้
เป็นของคนเร่ร่อนนี้จริงหรือนายสงบจริง
ก็อาจเป็นไปได้ว่านายสงบเคยเรียนวิชาอาคมมากจนเกินไป
แล้วมนต์ดำนั้นอาจจะเข้าตัวเองนะครับ

ก็มีการไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของนายสงบ

ซึ่งหลานนายสงบบอกว่านายสงบเดิมเป็นชาวฉะเชิงเซา
ย้ายมาอยู่จังหวัดสุรินทร์กับตาโดยทำไร่ทำสวน
นายสงบมีอาการทางจิตเป็นโรคหูแว่ว
และมีอาการเกรงกลัวผู้คน

และมักจะได้ยินเสียงคนหรือว่าเสียงพระอินทร์

ให้เดินทางไปที่นั่นที่นี่ตลอดเวลา
จึงมีพฤติกรรมที่แปลกนะครับ
ทางหลานของนายสงบหลังจากทราบข่าวว่านายสงบ
ถูกตำรวจเรียกสอบควบคุมตัวบรรดาญาติพี่น้อง

แล้วก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อติดตามตรวจสอบว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่
ทีนี้ครับทางผู้มนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าตำรวจนำตัวนายสงบ

ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมุกดาหารเพื่อตรวจสอบ
ผู้ป่วยมีอาการกลัวคนจะมาทำร้ายนะ
แต่ก็ไม่ได้จะทำร้ายใคร
พูดคุยพอรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
หมอตรวจพบว่ามีความผิดปกติของคลื่นหัวใจ
คือมีอาการผนังหัวใจห้องบนขวาหนาตัว

เกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์สภาพร่างกายของนายสงบไม่แข็งแรง
ก็ต้องนำตัวไปรักษาอาการทางกายก่อนเรื่องของหัวใจเนี่ยนะฮะแล้วอาการทางกายดีขึ้นเจ้าหน้าที่
จะส่งไปรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับแต่จะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนนะครับ
น้องชมพู่ว่าไปก็เหมือนเป็นซีรีส์เรื่องยาวเหมือนกัน

ทีก็มีเรื่องราวใหม่มาให้เราต้องค้นหากันต่อ
ทีนี้ถ้าผบตรแล้วก็สั่งการให้
พบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขที่ดูแลคดีนี้
แล้วก็ทั้งสองท่านบอกให้ความมั่นใจคดีคืบหน้าไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
จะจับตัวคนร้ายได้จะไม่จับแพ้แน่นอนเนี่ย